มองทุ่งสีทองเศร้าสวง
ต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขียว
ท้อเราเศร้าอยู่คนเดียว
เข้ารอคอยคนเขียว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน
เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครา
อยู่ในคนเคยสบตา
มองหาไม่มีแม่เงา
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง
ลืมของลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมว่าจ้า
มองทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือเกิน
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง
ลืมของลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมว่าจาง
มองทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลื

ขอบคุณค่ะ